คือครบหนึ่งเดือนของลูกสาวของคุณแอนแล้วก็คุณภูริ

คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้ของขวัญลูกอยู่แล้ว
แต่คนที่จัดเต็มมากกว่าคือคุณปู่
ไปดูซิว่าให้อะไรกับน้องริชาค่ะ

คือมาเต็มจริงต้องบอกว่าน้อง

แป๊บเดียวเนี่ยลูกสาวคนแรกของคุณภูริ
แล้วก็คุณแอนอายุครบหนึ่งเดือนไปเมื่อวานนี้เอง
งานนี้ค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่คนบันเทิง
ก็เลยถือเลิกดีจัดพิธีทำบุญรับขวัญ
พร้อมหน้าพร้อมตาคนในครอบครัวนะคะ
ไม่ใช่แค่คุณพ่อเท่านั้นที่เหอะลูกสาวสุด
เพราะว่าคุณปู่แม่ไม่น้อยหน้า
จัดหนักจัดเต็มคุณอะไรรู้ไหมสังเกตดี

เป็นสร้อยทองคล้องข้อมือเนี่ยเส้นเบอร์เริ่มเลยค่ะ
อร่ากระแทกตาฟอลลอเวอร์สุด
ให้มันสมกับเป็นหลานสาวตัวน้อยของคุณปู่แล้วก็บ้านหิรัญพฤกษ์ค่ะ